ส่วนเรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
จบไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราเก็บชัยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ

ใช่ครับ เจอกันล่าสุดนี้เราชนะสองต่อศูนย์นะครับ
ประตูแรกของเรามานาทีที่สิบ สิบสองนะครับ
จังหวะที่เวียดนามเองเขาก็
คือก็ต้องบอกว่าเวียดนามเองเขาเขาไปพลาดในการรับบอลเกินสี่วินาที
ทำให้เสียจุดโทษนะครับจุดโทษนอกเขตนะครับ

แล้วเป็นเจษฎาชูเดชนะครับที่ยิงจังหวะนี้เข้าไปนะครับ
ครับไทยนำแล้วก็เป็นประตูเดียวในครึ่งแรกครับ
จากนั้นกลับมาครึ่งหลังนะครับจังหวะนี้ของสุภวุฒิครับ
วิ่งแซงมาจากการคลึงหลังของจิรวัตรนะครับ
ยิงเข้าไปแล้วลูกนี้สุดสวยเลยครับของกฤษดาวงแก้วครับสาม
ครับตูมเดียวหายไปเลยครับ
ทีมชาติไทยนำสามศูนย์แต่ว่าเวียดนามก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ
มาได้ประตูไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามนะครับจากดังแองตายครับ
แต่ว่าจบเกมทีมไทยชนะไป สามต่อหนึ่ง นะครับ ครองแชมป์เป็นสมัยที่สองติดต่อกันครับ
แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเนี่ย
ประกาศอัดฉีดหนึ่งล้านบาทด้วยนะครับจากการคว้าแชมป์ครั้งนี้
เป็นกำลังใจกันต่อนะครับไทยมีโปรแกรมรออยู่ชิงแชมป์เอเชียที่เติร์กเมนิสถาน ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง
มีนาคมปีหน้าก็คัดไป ห้า ทีม เพื่อไปเล่นฟุตซอลโลกที่ลิทัวเนียครับ